สวัสดี ค่ะข่าวใส่ไข่ สวัสดีครับ สด ใหม่ แกสดที่ไหนอะตรงนี้ ให้เยอะ กล้องคุณอันนี้คุณผัดไทย ฉันได้ยินแต่แอบเจ้าแองจี้บอกกล้องสองเอ๊ะทุกทีฉันก็มองอันนี้ แล้วทุกทุกครั้งที่เรา

แลบเข้าไปว่าไป ค่ะ มีแฟนรายการสั่งมาถามว่าไปไหน ไป ค่ะ นี่ เออ ไปเริ่มแล้ว ค่ะไปนะอะไรอย่าง เงี้ยนะ ดังสิ ก็ไปข้างหน้าอะคือพร้อมรันแล้วรัน รันออกไป อ่าแต่ แองจี้ดังนะ ดังนะ มีคนชอบแองจี้เยอะนะ โอ้ขอบพระคุณค่ะได้อันนี้ส่งจากพี่ๆทุกคนทำให้หนูได้

ก่อนหน้านั้นเขาก็ทำรายการเขาก็ทำอยู่ช่องอื่น
จี้เป็นเด็กลำปาง

เดี๋ยวโจทย์เก่ามา

ใช่นะครับ ยิ่งดังเข้าไปใหญ่
ตอนนี้เนี่ยมีหมายเรียกไปเรียบร้อยคุณผู้ชมครับ
ซึ่งมีการไปประกาศนะฮะให้ผู้ใช้แชทนั้นสมัครเข้ากลุ่ม
เพื่อไปชมภาพของเธอนั้นโชว์วาบวิวนะครับ
แล้วก็เขาบอกว่าทั้งหมดนี้มันมันมันสอบเป็นทางสื่อรามกนะฮะ
โดยเก็บค่าสมาชิกในภายหลังนะครับประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเป็นต้นไปนะฮะ
ล่าสุดครับกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทนะครับ
ได้เปิดเผยว่าเมื่อช่วงเช้าบลูนะฮะได้ส่งทนายความทนายความส่วนตัวนะครับ
มาติดต่อพนักงานสอบสวนขอเลื่อนนัดนะฮะ
โดยอ้างเหตุผลว่าติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อ้างว่าเพิ่งได้รับหมายเรียกเมื่อวานนี้นะครับ
ซึ่งมันกระชั้นชิดเกินไปจึงไม่สามารถมาพบพนักงานสอบสวนได้ตามที่มีหมายเรียกไปนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่พิจารณาแล้วก็มีเหตุอันควร
อนุญาตให้เลื่อนได้เป็นวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม
เวลาประมาณสิบโมงเช้านะครับ
หากวันนั้นบลูยังไม่มาอีกนะฮะ
ก็จะมีการออกหมายเรียกไปอีกครั้งหนึ่ง
แต่ถ้ายังไม่มาอีกคราวนี้ออกหมายจับนะครับ
โดยระหว่างนี้ทางปอทนะครับ
ก็จะมีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องมา
พิจารณาประกอบเนื้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์
มีวัตถุประสงค์เอาผิดผู้นำข้อความลามก

ลักษณะอาจจะทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้
โดยบรรทัศน์นะฮะตามแนวการวินิจฉัยของศาลฎีกานั้น
ยึดแนวทางการส่งข้อความหรือการแสดงออกในทางยั่วยุกรรมรม
ในระบบคอมพิวเตอร์นะฮะที่แพร่หลายหรือให้ประชาชนทั่วไปนั้น

นะฮะอันนี้คือในมุมของทาง ปอทเขาว่ามาอย่างนี้นะฮะ กฎหมาย
นอกจากนี้นะครับบลูเองเนี่ยตอนนี้ก็มีดราม่า
กรณีที่เป็นมือที่สามเข้าไปเกี่ยวข้องกับกรณีความรักของทางต้นหอมสกุลตลา
หรือว่าซันแล้วก็สันประชากรนะครับ
บอกว่าทำให้สองคนนั้นเลิกกัน

โดยเจ้าตัวเองก็ถูกโจมตีอย่างหนักนะครับ
เรียกว่าอินสตาแกรมของบลูตอนนี้ก็เรียกว่าเดือดสุดๆนะฮะ
นี่นะครับล่าสุดเธอลงรูปนี้มา

เป็นบิกินี่สีขาวมีแคปชั่นมาด้วยนะครับว่า
หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแต่จะไปคิดกันเอาเอง

นะครับก็มีคนเนี่ยไปคอมเมนต์นะครับว่า
ทำงานผิดกฎหมายเปิดเว็บล่อเงินก็ไม่ต่างกับกะ

เนี่ยนะฮะบอกตังกับกะนะครับ
เสียอาชีพคนรับจ้างถ่ายแบบปรากฏบลูเนี่ยนะฮะ
เข้าไปตอบนะครับตอบว่าไงรู้ไหมฮะ

บอกพ่อเป็นตำรวจเหรอ

เนี่ยเขาเบลอไว้แต่เราอ่าน โอ้แล้วมี

ซึ่งที่ชาวเน็ตอีกรายหนึ่งระบุนะครับ
บอกว่าทำไมทำตัวแบบนี้

สมเพศจริงอายแทนนะ

นอกจากนี้นะครับก็ยังมีบอกด้วยนะฮะมี

อีอกนะฮะบอกไลน์ออกแล้ว
ไม่ด่างี้ตั้งแต่แรกแหละแอปมาตั้งนาน

ก็มีบางความเห็นนะครับก็ไปให้กำลังใจ

เขาไม่ได้เป็นครูใช่ป่ะเป็นแค่นักเรียนฝึก
ฝึกแล้วก็ไม่ได้ทำอาชีพครู

สรุปซันนี่ผัวใครเมียซันมาเม้นต์กันเพียบเลย

จุดงงเหมือนกัน งงเหมือนกัน

เป็นชื่อเป็นชื่อที่เขาที่เขาเหมือนกับตอบกลับนะฮะ

มีไหม หนุ่มมีไหมลูก นี่ไง

ทลับอะไรไหมไม่มีแชทลับกับเขา

ไม่แต่ว่าแต่ว่าก็เคยก็เคยคุยกับนางนะ
เคยชวนชวนนางมามาออกอากาศมา คุย

รุ่นบุกเบิกก่อนยุคบอยปกรณ์นะ

คุณหนุ่มคุณป๋องกระพล

คุณแจ็คแฟนฉันอยู่ในกลุ่มนั้นน่ะ

พอถึงประตูนรกประตูนรกปิดโคมเลยนะ
ไล่ไปไปไปไปเต็ม

พี่ป๋องกระพลแอบร้องไห้เสียใจหลายครั้ง โอ้โดนด่าทีนี่ร้องไห้เลยอะ

เข้าไปเจอเขาเหรอ หนูไปแอบดูของของสมาชิกอยู่ในกลุ่มนั้น โอ้เขา ด่ากัน จริงป่ะ เห็นพี่เข้าไปด่า ของไหม บอกไม่ได้
คลิปครบอะไรที่ที่คิดว่าใหม่ที่สุดนะ

คนอื่นผมเข้าไปดู
กลุ่มนั้นโอ้โหยิ่งกว่าข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเร็วเวอร์

วันหนึ่งแกมีเวลากี่ชั่วโมงวะแองจี้
ก็ต้องไปส่องอยากรู้ว่าผู้ชายเขาคุยอะไรกัน บ้าง รู้ทุกเรื่องเลย
ไปดูจริงใช่ไหมเนี่ย รู้เนี่ยรู้จริงเลยนะเนี่ย

เอาเลยไล่ไปเรื่อยเดี๋ยวเจอเอง

ตอนนี้โรงพยาบาลที่ยาลาก็แจ้งแล้วเรื่องปล่อยผู้ป่วยแซงคิว
หลังจากที่มีสาวซึ่งเป็นเจ้าของไข้ที่คุณพ่อไปเสียชีวิต
ก็มีผู้ที่ใช้เฟซบุ๊คใช้ชื่อว่าวิรัชยาลังสลิดวิรโชธ
ก็โพสต์ภาพขณะที่พาพ่อเขารับการรักษา
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งจังหวัดยาลาก็ไม่ต้องใช้แห่งหนึ่งแล้วนะคะ
ที่ที่โรงพยาบาลยาลานั่นแหละค่ะนะฮะ
อ้างว่าถูกแซงคิวเข้ารับการรักษา
ตัวเองเนี่ยรออยู่ที่จุดคัดกรองด้านนอกจนกระทั่งเห็นว่าพ่อไม่ไหว
จึงเดินไปถามพยาบาลซึ่งอ้างว่าให้คนที่แซงเข้าไปก่อน

จากนั้นก็มีการวัดความดันพ่ออีกครั้ง

แต่ว่าตอนนั้นพ่อตัวเย็นหมดแล้วจะเป็นลมแล้ว
ก่อนจะมีเจ้าหน้าที่มาดูเจาะเลือดขณะนั้น
ยูเพราะความดันต่ำลงเรื่อยจนหัวใจเต้นผิดปกติ

พยายามช่วยปั๊ม สี่สิบ กว่านาทีก่อนที่จะเสียชีวิต
ก็ลงรูปต่างมาเนี่ยนะฮะด้านนายแพทย์
ด้านแพทย์หญิงปัธมพันธ์อนันตพงศ์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตงจังหวัดยาลาก็ชี้แจงว่า
ไม่ได้นิ่งนอนใจก็มีการเรียกประชุมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่
อยู่ในเหตุการณ์พร้อมกับตรวจสอบ
อย่างเอกสารต่างกล้องวงจรปิดที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อหาสาเหตุ

เจ้าหน้าที่คัดกรองซึ่งเป็นพนักงานเวชกิจฉุกเฉิน
ได้ตรวจอาการผู้ป่วยก่อนเพื่อแบ่งระดับความหนักเบาของผู้ป่วย
หากผู้ป่วยที่มีอาการหนักก็จะนำเข้าห้องฉุกเฉิน

กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยหน่วยจุดคัดกรองเขาก็วัดความดันของผู้ป่วย
ที่เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วตอนนั้นความดันอยู่ที่
ซึ่งถือว่าปกติเขาบอกว่าปกติเถอะ
ซึ่งจัดว่าเป็นผู้ป่วยในโซนสีเขียวคือเจ็บป่วยเล็กน้อย

ส่วนที่ว่าที่ว่ามีการแซงคิวเนื่องจากผู้ป่วยที่มาที่หลัง
พอวัดความดันปรากฏว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า สามสิบแปด นี่ก็ต่ำมากนะ

เออเหมือนเจ็ดสิบห้า สามสิบแปดก็ต่ำไงถือว่ามีการหนักกว่า

ซึ่งมีอาการนี้อยู่ในโซนสีชมพูคือเจ็บป่วยรุนแรง
ก็เลยนำเข้าห้องฉุกเฉินไปก่อน
ส่วนภาพถ่ายที่เห็นว่ามีผู้ป่วยเสียชีวิต

ก็ได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นอาการค่าวัดความดันเดิม

คือที่ที่เข้าไปทีนี้เขาก็บอกว่า
บริเวณจุดคัดกรองแล้วก็บอกว่าไม่ใช่พยาบาลที่มาอยู่ตรงนี้
คุณหมอก็บอกว่าเนื่องจากภายในห้องฉุกเฉิน

ซึ่งมีหน้าที่ที่จะต้อง ดูแลคนบาดเจ็บ
เช่นใส่ท่อหายใจเคลื่อนย้ายซึ่งต้องใช้อุปกรณ์เนี่ย
ส่วนใหญ่จะประจำอยู่ที่ห้องฉุกเฉินของพยาบาล

ทำให้คนที่เห็นคิดว่าอ้าวไม่ใช่เจ้าหน้าที่
แต่จริงเขาเป็นแต่เขาอยู่ในห้อง
จึงทำให้คนไข้อาจจะเข้าใจผิดได้

โดนแซงคิวโดนไปสองสามคิว

ถ้าเกิดหนักเจอหนักทำยังไงเนอะ

มันก็ไม่ได้ไงบางทีช่วยไม่เออใช่ป่ะ

จะบอกว่าเห็นอีกคนนึงวิกฤตกว่า
ไม่ได้คือโรงพยาบาลมันก็ต้องมีบุคลากรที่เพียงพอ

คุณหมอก็เลยมาบอกว่าอ๋อคุณหมอน้อยกว่า

นี่แหละนี่แหละคือตอนได้เข้าเนี่ยตัวเย็นแล้ว
ต้องฟังคุณหมอมาแถลงอีกที

เราว่าประเมินประเมินผิดพลาดไหม?

แต่บางทีพวกความดันพวกหัวใจบางทีจะวายมันก็

เคยกินกินทุเรียนไปแล้วไม่รู้ว่ากินเพราะว่าโพแทสเซียมสูงมาก
เราไม่รู้ว่ามันจะขนาดนั้นแล้วก็เต้นตึกตึกตึกตึก
หมอก็บอกรอแป๊บนึงเอ้าทำไมเต้นผิดจังหวะ
แล้วมันเร็วมากนะทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ก็คือสรุปคือโปรเตเซียมสูงจะตายนะ
หัวใจจะวายหัวใจเต้นผิดจังหวะ
อันนี้ก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะคือมันเข้ามาโดนเราเร็วมากอะ

บางทีก็จับแบบเหมือนกับไม่ทันเหมือนกันนะ
มาข่าวนี้ดีกว่า อันนี้ไม่เร็ว
เสียใจกับทางครอบครัวของคุณพ่อที่เสียชีวิตด้วยนะ
อันนี้เป็นคุณลุงแท็กซี่นะคะ
ก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊คท่านหนึ่งชื่อคุณใบบัวนะคะ
เขาบอกว่ามีเกิดเรื่องอย่างนี้ค่ะ
คือวันที่เกิดเรื่องเนี่ยสามคนเนี่ยนั่งรถแท็กซี่ไปด้วยกันนะคะ

จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการราชดำเนินเนี่ย
ก็จะไปคอนโดย่านจรรย์สนิทวงซอยสาม

เขาก็บอกว่าสนใจขับไปสักพักนึงนะคะ
เขาบอกลุงลุงจะพาไปไหน

ลุงบอกว่าไปไม่ได้หรอกตรงนั้นน่ะ
ทางมันแคบแล้วก็ไม่ชำนาญทางนะคะ

คือคนนั่งเนี่ยจะบอกให้ใช่ไหมคะ

จักตนก็เห็นท่าไม่ดีก็เลยสะกิดเพื่อน
บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเลิกก็แล้วไปนะ

ใช่ค่ะพอไปถึงแยกเพชรเพชรเกษมเนี่ยค่ะเพื่อนคนหนึ่งก็ต้องลงก่อนพอจอดติดไฟแดงก็เลยปล่อยให้เพื่อน
คนนี้ลงนะคะลุงก็ตะโกนบอกว่าที่อ่ารู้ทางทำไมไม่บอกนั่งเป็นควายอยู่ทำไม ลุงตะโกนด่าคนที่ลงอะค่ะเออไอ้ไอ้ในรถก็ไอ้สองคนใน
เฮ้ย นึกออกมาเป็นเราเราจะทำไงเขา ด่าเพื่อนเราอะ ไปด่า เขาทำไม ปรากฏว่าน้องสองคนเนี่ยเลยเออ เอา ลงดิ เออ ไปด่าเขา ทำไม เออ
ก็พูดกับลุงว่าอ้าวลุงลุงพูดจาแบบนี้ทำไมลุงมาด่าพวกหนูทำไมคะ
ก็แค่คุยกันว่าลุงไม่รู้ทางทำไมไม่ไปตามทางที่เราจะบอกให้อะไรประมาณนี้นะคะ
ลุงก็เงียบไปพอทีนี้พอถึงจุดที่ส่งสองคนนี้ลง
ก็ให้เงินกันไประหว่างระหว่างที่รอเงินทอนลุงก็ด่าว่า
อีควาย ลุงด่าอี ลุงทำไมปากจัดอย่างนั้นน่ะ ลุงพูดสั้น
ลุงโกรธเลยอันแรกด่ายาวอันนี้ด่าสั้นอีควายด่าอย่างเงี้ย
เขาก็บอกอ้าวทำไมเป็นอย่างนี้มาด่าทำไม
ก็เลยนำความเข้าแจ้งต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เหตุผลที่แจ้งแล้วก็กระจายเรื่องนี้เพื่อที่จะให้รู้ว่าทำแบบนี้มัน
เขาเรียกว่าไม่มีจัญญาบันในการเป็นเขาเรียกว่าผู้ เป็นงานบริการ

มีข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ คุณแท็กซี่คนนี้ก็โดนไปเรียบร้อยแล้ว

ก็ล่าสุดเนี่ยก็ถูกเรียกตัวไปนะคะ
ข้อหนึ่งนะคะแสดงกริยาไม่สุภาพโดนปรับไป หนึ่งพัน บาทนะคะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปฏิบัติหน้าที่แล้วไม่แสดงบัตรบัตรอนุญาตนะคะโดนปรับไปอีกห้าร้อยบาท
แล้วก็ส่งเข้าอบรมจริยธรรมอีกสามชั่วโมง
เพราะมาบันทึกประวัตินะคะผู้กระทำผิด
ที่ศูนย์ประวัติผู้ขับขี่ที่กรมขนส่งอีกต่อไป

โดนทุกข้อหาเลยหมายถึงว่าโดนทุกกฎเลย
แต่จริงถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เราแจ้งได้เนอะ

ขอบคุณคุณกุ้งแล้วคุณกุ้งบอกคิดถึงหนุ่มจังเลย
ตอนที่หนุ่มไม่มามีคนคิดถึงหนุ่มเยอะ
อยู่ดีก็ทำเสียงสองใส่คุณปุ้ม

ผ่านแล้วผ่านแต่คนเนี่ยคนที่สองเนี่ยชื่อจ่ายเงินเสร็จ

ไอ้ปัญหาด่าอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจัดการไปเรียบร้อยแล้วแต่
ผมอยากรู้ว่าน้องคนนั้นขึ้นรถจริงใช่ไหม
เหรอ ใช่ เออ นางสวยนะ สวยเขาอันนี้เป็นภาพโปรไฟล์ในเฟซบุ๊กเขา นี่นางหลวยอยู่นะ
บอกเขาว่าไม่ได้มีอ่า
ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ปกติเพราะเขาใส่ชุดนักศึกษาขึ้นแท็กซี่กันด้วยนะสามคน
แบบเรียบร้อยอะไม่ใช่ว่าจะไป ใช่แต่ถ้าเราโดนด่าอย่างนี้นะ

แวะไปแถวนั้นเดี๋ยวน้องไม่ต้องเรียกแท็กซี่ เออต้องแท็กซี่

พี่ม้าไม่มาเหงาใช่ไหม
โอ้พี่ม้าเขาอยู่กับแฟน ไม่ได้พูดถึงด็อกเตอร์
อายุยังน้อยไงทำบาปเยอะๆ
นี่นี่เธอรู้แล้วว่าผัดไทยของเราอะ

เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลยนะฮะ

คือกรณีสองสามีภรรยาชาวออสเตรเลียนะฮะ
สเตซี่บานสามสิบสองอายุสามสิบสองกับภรรยา
ไม่ใช่กับแฟนสามีคือนายไรออน

ให้สัมภาษณ์ในเว็บข่าวของออสเตรเลียว่า

ความคืบหน้าต่อมาเนี่ยผู้สื่อข่าวดังรายงานว่า

ที่สองสามีภรรยาคู่นี้ได้รับมาจาก

จริงเป็นเชื้อโรคที่มีอยู่ในร่างกายของคนอยู่แล้ว

ก็ไม่ได้มีทุกคนแต่สองคนนี้น่าจะมี
ทางด้านในแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอกอล์ฟ
แพทย์สังคมสื่อสารเพื่อคุณธรรมกล่าวว่า

ถ้าหากว่าเราเนี่ยกินร้าน
กินอาหารที่ล้างใบกุ้ยช่ายไม่สะอาด

และเอาน้ำแข็งที่ใช้แช่ผักมาตักดื่ม

เอา มีเอาเหรอ มี เยอะ
ได้รายงานข่าวว่าสองสามีภรรยา

สมบูรณ์เพียบพร้อมเราเลือกกินอาหารตามข้างถนนหรือว่าร้านที่มีความเสี่ยงรู้นะ
ศูนย์อาหารในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่ภูเก็ต
แล้วก็เลือกกินผัดไทยเพราะว่าเป็นอาหารขึ้นชื่อของไทย เราสั่งผัดไทยอาหารที่ขึ้นชื่อของไทยมาทานราคาจานละหกดอลลาร์เราร้อยแปดสิบบาทโอ้โหมันอร่อยมากเลย เราจึงสั่งอีกจานหนึ่งสเตซี่บอกว่าเมื่อเธอและสามีกลับมาที่โรงแรมปุ๊บโอ้โหไม่สบาย
มากมีไข้หนาวสั่นอาการก็แย่ลงแย่ลงจนช่วงบ่ายไม่ไหวแล้วมันแย่มากก็เลยคิดว่ากลับประเทศดีกว่าก็เลยเก็บกระเป๋ากลับออสเตรเลีย
เพราะว่าลูกทั้งสองก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน
ขณะที่เธอสามีไม่สบายแล้วก็ยอมจ่ายเงินซื้อตัวเครื่องบินเที่ยวต่อไปเพื่อกลับบ้านเลย
รู้สึกว่าป่วยหนักมากแล้วก็เป็นการป่วยหนักกว่าทุกครั้งที่เธอเคยเจอ
แต่เธอทั้งคู่ทั้งสามีภรรยาไม่ยอมเปิดเผยว่าร้านที่กินนั้นเป็นร้านไหน

บอกไม่ได้หรอกค่ะเดี๋ยวเกิดไม่ใช่ขึ้นมาเขาเสียหาย
แต่ตอนนี้ ทางสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขากำลังมีการไปตรวจสอบกันอยู่นะฮะ กินอะไรเข้าไปบ้าง
ว่า ย้อนหลังไปในโรงพยาบาลของภูเก็ตเองเนี่ย
มีคนไข้ที่เคยไปตรวจโรคนี้หรือเปล่าหรือว่าติดเชื้อตัวนี้ไหม
เพื่อจะได้มีการเปรียบเทียบกัน อ่าเหมือนเขาเขาย้อนหลัง เหมือนเขาบอกเขากลับเลย
หมายถึงดูจากอดีตว่ามีคนที่เคยป่วยไหม
นี้ไหมที่ภูเก็ตอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็มีทางแพทย์อีกหลายท่านนะครับ
แล้วก็มีนักเชี่ยวชาญทางด้าน ปรสิตวิทยา
ซัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีการออกมาบอกแล้วว่า
ไอ้เชื้อพวกนี้พอมันโดนความร้อนแค่หกสิบองศาเท่านั้น
ไม่ถึงร้อยด้วย มันตายเลย คือไม่จำเป็นต้องเป็นร้อยองศานะฮะแค่

เชื้อที่เป็นเนี่ยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดไปกว่านั้น

ไอ้เชื้อตัวนี้ถ้ามันอยู่ในร่างกายกินแค่ยาแก้อักเสบไปมันตายแล้ว ตายแล้ว

แต่ว่าของเขาเนี่ยนะฮะประเด็นที่มันเกิดขึ้นคือ
เขาเป็นแบบนี้อยู่สองปี
แล้วมันจะเป็นไปได้ไงว่าสองปีแล้ว

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไปหาหมอขนาดนั้นมีการรักษาขนาดนั้นเนี่ย

แต่มันก็ไม่ได้สรุปว่าว่าเอามาจากไหนเหรอ
ถูกต้องคือตอนนี้ก็ยังไม่สรุปไม่ได้

เขาเนี่ยมากินผัดไทยที่เมืองไทย

เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องมีการสืบกันไปว่าสรุปแล้วยังไง
ว่ามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
เพราะมันเสียชื่อประเทศไทย

แต่ถ้าเกิดกินลำผัดไทยดีใจอาจจะไม่เป็นก็ได้นะคะ
ไม่เป็นแล้วก็ไม่ตายด้วย
เชื้อโบท็อกไส้ข้างในแข็ง ยังไงก็ต้องผัดหนัก
ความร้อนสูงเป็นผักสดโรยหรือเปล่า

แต่ระยะที่เป็นมานานมากเกินโลกนี้
แต่เชื้อบางอย่างมันก็อยู่ในตัวเราได้นานนะพี่เมียว

คือว่าร่างกายทำไมมันถึงได้ถึงได้ถึงได้เหมือนกันอย่างนั้น

หนุ่มเก๋งแดงติดป้ายรถเสียนะฮะ
ตาดีแฉบอกแค่ข้ออ้างไม่อยากจ่ายค่าปรับ

เขาได้มีการโพสต์ภาพรถเก๋งสีแดง
จอดอยู่ริมถนนพุทธมนตรสายสอง
มีกระดาษเขียนว่ารถเสียอยู่ห้ามล็อกล้อ

วอนสื่อพี่นักข่าวให้เข้าใจกันทีนะครับ
เศรษฐกิจแบบนี้อย่ามาหากินบนความเดือดร้อนของประชาชนเลยครับ

ต่อมาครับแฟนเพจของทางกระโหลกแดงฮะ

แคปภาพบทสนทนาของเจ้าของโพสต์

ว่าผมมีเหตุผลจริง

แต่ไม่มีเงินเสียค่าปรับ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่าวิธีนี้ใช้ได้ผล
เดี๋ยวจะไปสั่งตัดสติ๊กเกอร์ติดเลย
โอ้ยจะดีเหรอคะ

ไหนครับ อ่านไปแล้วไม่มีอะไรแล้ว

ที่กำลังตั้งท้องตายในค่ายทหาร
ว่าอย่างนี้นี่ ขึงซะตึงเชียวโอ้ยน่าสงสารจัง ใช่ ขึงซะตึง แมวมากัดอะไรเขา
ได้รับแจ้งจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามว่า
พบเจอคนยิงแมวดาวนะคะซึ่งเป็นสัตว์คุ้มครองเนี่ย
ก็เกิดเมื่อวันที่ แปด กรกฎานะคะ
คือสถานที่ยิงก็คือบริเวณป่าในค่ายทหารแห่งหนึ่ง

ใช่จ้ะแต่จุดที่แมวดาวที่เห็นเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นที่เอาแมวไปแขวนนะคะ

แล้วก็แถวข้างหลังห้องเนี่ยก็เป็นป่า
เป็นป่าเป็นโรงรถเป็นคือแบบเหมือนเป็นช็อป

ทั้งนี้นี่นะคะกรุ๊ปดังกล่าวก็ยังมีสัตว์อื่น
ที่ตัวเองไปล่ามานะเช่นงู

ใช่ค่ะงูสิงแดงนะคะมีแมวดาวนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ประสานงานกับทางกองทัพบกแล้วนะ

เออสิงห์ดงนะคะและผู้บังคับบัญชาฝ่ายทหาร มันแดงตรงไหน
ไม่ได้ใส่แว่นโทษทีค่ะ ใส่สิ
สิงดงนะเออเป็นยังไงงูสิงดง
นี่ไงข้างหลังโอ้โหยาวเหยียดเลย
งูสิงคือบางคนเรียกงูเห่าตาลาน

เขาบอกว่ามันมีสัตว์เลี้ยงที่หายไป
อะแล้วเขาก็เห็นเห็นมีสัตว์เลี้ยงที่หายไป

ฉันยังสงสารตัวนี้เธอดูหน้ามันดิ ตาย อืม แมว
ตัวนี้ไอ้แมวดาวตัวนี้

กัดไก่เขาเขาโกรธที่ไปกัดไก่เขา

งูสิงดงงูสิงแดง งูสิงดง
ว่าอีกรอบค่ะอย่าด่าเลยนะคะ

รู้ผู้รักการลุ้นโชคนะฮะรอ

ที่ผ่านมาเคยถูกรางวัลมากสุดกี่บาท

นานมากตอนนั้นตอนนั้นสองพันไหมหรือหรือถูกกว่านั้นก่อน

พี่ไม่เคยถูกลอตเตอรี่เกินกว่าเลขท้ายสองตัวเลย

แต่ไม่มีหวยชุดนะพี่ซื้อจากหลายแผง

อย่าไปถูกห้าร้อยไม่ได้ตำรวจจับนะ

เมื่อก่อนมันสมัยม๕

ถูกห้าร้อย หนุ่มค่ะไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
แต่ความโชคดีแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะมาหาเราได้ง่ายบ่อยนะคะ

คำนวณตัวเลขกันโอ้โหปวดหัวเลย

นี่นะฮะหยุดการคำนวณตัวเลขเอาไว้ก่อน
แล้วหันมาบริหารนิ้วมือกันดีกว่านะครับ
เพราะว่าเรานั้นมีวิธีลุ้นโชคนะฮะ
อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายแสนง่ายเลย
แล้วก็ไปลุ้นกันนะครับในรายการ

ทุกงวดนะครับทั้งต้นเดือน
แล้วก็กลางเดือนยันปลายปีเลยคุณผู้ชมครับ

อุปกรณ์ก็คือนิ้วมือเนี่ยแหละฮะแล้วก็โทรศัพท์มือถือหยิบขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ

ดอกจันทร์ห้าห้าศูนย์ดอกจันทร์ห้าสี่เหลี่ยม
แล้วก็โทรออก ฟรีนะครับคุณผู้ชมครับฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ
ลุ้นรางวัลทองแสนกันได้ทุกงวดเลยนะฮะ
กดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของเดือนนะฮะ
ก็ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเลย สองพันห้าร้อยสิบสอง นี่แหละ

หลังถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ไม่แน่นะครับคุณผู้ชมเองอาจจะเป็นผู้โชคดีคนนั้นก็ได้นะครับ
รีบไปกดกันเลยดีกว่านะครับผมขอย้ำอีกทีนะฮะ

ดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจันห้าสี่เหลี่ยม
แล้วก็โทรออกไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับลุ้นรางวัลทองแสนก็ได้ทุกงวดนะฮะ
กดได้ทุกวันที่หนึ่งถึงยี่สิบห้าของทุกเดือนนี่ขึ้นไว้หน้าจอแบบนี้เลยนะฮะ
ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
คนที่เขาได้เขามาออกรายการเราเจอคุณหนุ่มไปแล้ว
ไปกดเลยดีกว่า ใช่ พักสักครู่ช่วงหน้า ลำยองลำยอง เที่ยวบาร์โฮส ติดหนี้เป็นแสน แต่เราไม่ค่อยได้ ใครคะ
นางเอกลำยองนางเอกเขาเล่นกันหลายคนนะเรื่องนี้
พูดแบบนี้มันก็แทบจะรู้เลยล่ะจะมีสักกี่คน
มีไม่เขาอาจจะหมายว่านางเอกลำยองหมายว่า
คนนิสัยแบบลำยอง ลำยอง ใช่
เหรอ อ้าว

แม่ไม่เขากำลังเข้าไปดูแบบในของกูอยู่ใน
เขาเรียกอะไรนะไอจีของครูบลูเขาก็แบบมีคนมาพูด

เยอะเลย จริงพี่สองคนก็ไม่ได้ชื่นชอบอะไรนะ

หนุ่มอ่านแล้วหนุ่มหน้ายิ้มแย้มมากเลย หาลูกอะ อ่าไหนนางเอกลำยอง

เที่ยวบาร์โฮสติดหนี้นับแสนนะฮะ
เขาบอกว่าถือเป็นนางเอกที่เคยโด่งดังสุดในยุค
เก้าศูนย์ อ้าวก็ไม่ใช่
แต่ด้วยพฤติกรรมความแรงของเธอในยุคนั้น
ทำให้ขึ้นเร็วและร่วงลงมาเร็วเช่นกัน
รับละครบทนางเอกได้ สี่ห้า เรื่อง
อยู่ทางช่องก็สั่งให้ไปเล่นเป็นนางร้าย
ก็ยิ่งทำให้นางเอกรายนี้ทำตัวร้ายมากขึ้นกว่าเดิม
แถมยังติดปาร์ตี้กินเหล้าเมายา
ชนิดที่ว่าถอนตัวกันไม่ขึ้นเลยทีเดียว
จนได้ฉายานางเอกลำยองตัวแม่ของยุคนั้น

นอกจากนี้พฤติกรรมบ้าผู้ชาย
ก็ทำให้เสียผู้เสียคนในพักใหญ่
สมัยยุคที่ตัวเองนั้นรุ่งเรือง
ก็เคยคบหาอยู่กับพระเอกทั้งรุ่นเล็กทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ แต่สุดท้ายก็ถูกพระเอกบางคนหลอกไปจนหมดตัวทั้งซื้อบ้านซื้อรถให้ รุ่นเล็ก
จนเงินในบัญชีเหลือศูนย์บาท
แถมงานในวงการนั้นก็ดันมาหายไปด้วย
ทำเอานางเอกลำยองตกอับ
จนต้องหายหน้าหายตาจากวงการไป

ก็ยังไม่เลิกพฤติกรรมชอบปาร์ตี้

เสียเงินค่าดริ้งให้หนุ่มวันละเกือบหมื่น

นางเอกลำยองก็ขอติดค้างค่าดิ้ง
จนตอนนี้ติดหนี้ที่ร้านแสนกว่าบาทแล้ว

พอผู้จัดการบาร์โฮสโทรไปทวงเงิน
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปเคลียร์ให้ในสองสามวันนี้

แล้วก็ย่องไปเที่ยวบาร์โฮสที่อื่น
พร้อมกับทำพฤติกรรมเดิม
ถ้าวันหนึ่งนางเอกลำยองหายไปจากวงการเมื่อไหร่

อาจจะโดนอุ้มไปถ่วงน้ำเป็นที่เรียบร้อย

คือพออ่านรายละเอียดว่าประวัติเป็นไงนึกไม่ออกแล้ว

แล้วคำว่าลำยองแปลว่ายังไงชอบเที่ยว

ติดปาร์ตี้กินเหล้าเมายาชีวิตถอนตัวไม่ขึ้น

ไม่ได้เล่นลำยองแต่เป็นฉายา

ที่พี่เหมียวเขียนนี่ไม่ใช่เลยเนี่ย

เนี่ยแองจี้บอกว่าคนนี้

เขาบอกคนนี้แล้วก็ชอบ

แต่พี่ไม่เห็นพฤติกรรมก็เป็นอย่างนั้นนะ

แต่จากข่าวนี้ทำให้เรารู้ว่ามีบาร์โฮสมากมาย
เพราะนางสามารถจะติดหนี้บาร์โฮสไปได้ไม่รู้กี่แห่ง
ฮะ พี่ผัดไทยสวยมากค่ะ

ยังไงยังไง พวกเรา

เขาก็มีหล่อเนอะมีเสน่ห์นะ
เขาก็บอกว่าไม่สะท้านใจเลยนะคะ
แล้วก็เลือกที่จะอยู่ข้างน้องโต้ง

เพราะว่ามีคนโยงข่าวมาว่า

สาวที่เขาเรียกว่าอาบอบนวดนะ

ว่าเชื่อว่าตัวแฟนเขาเนี่ย

ข่าวนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ

คือเวลาให้สัมภาษณ์ก็บอกไปว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่ไหมคะ

ปางคิดว่าปางรู้สึกแน่นอน

พอถึงเวลาแล้วปรางก็ต้องขอมองในมุมกว้าง

คนของเราต้องเชื่อคนของเรามากกว่านะคะ

การคบกันเนี่ยมันต้องเชื่อใจกันอยู่แล้ว

แต่วันนี้ถึงยังไงไม่ว่าจะมีข่าวอะไร
ยังไงว่าต้องไปหิ้วสาวอาบอบนวด

เขายังเลือกที่จะอยู่ข้างน้องโต้งอยู่ดี

เสื้อโต้งเป็นหัวม้า นั่งรอโอ้ปัง สวยเนอะ

เจ้ป่ะ Dolce Gabbana ป่ะตัวเนี้ย ใช่ Dolce Gabbana ป่ะสวยนะ อันนี้ป่ะอันนี้ จีเออดี อุ้ยเห็นเขาใส่อย่างนี้

ขอเสนอข่าวลูกชายฉันหน่อย
พี่ไปอ่านข่าวลูกชายเขาก่อน วันนี้เป็นไรไม่รู้

จ้องแต่จะดูโทรศัพท์
เข้าไปอ่านครูของน้องบู

ร้องจะพักร้องจะพัก
ถึงช่วงเขาบอกพักก่อน

นี่เกรทอะใครก็รู้ว่าเกรทเนี่ย
แม่ของเก๊เจ๊กุ้งเนี่ยเป็นเจ้าของร้านทอง

แม่กุ้งเนี่ยจะยกร้านทองให้เกรทเป็นคนดูแลแล้ว

เจ้าตัวมีหน้าที่เพียงแค่ช่วยประชาสัมพันธ์ร้านเท่านั้นเอง

นะฮะ นี่ไงคุณแม่ สน

นะฮะแม่ยกร้านทองให้เราแล้วจริงยกให้แต่ร้านครับ
ส่วนทองอยู่ที่น้องเอ้าเราเล่นเราเล่น
คือที่จริงแล้วร้านกิจการที่บ้านเนี่ยเป็นของน้องด้วยซ้ำ
กิฟต์กับกู๊ดกิฟต์กับกู๊ดเนี่ยเป็นแอดมินที่ร้านอยู่
คอยดูแลเรียกว่าผลัดเปลี่ยนเตรียมจะขึ้นมาดูแลแทนแม่
ส่วนเรายังทำงานอยู่ในวงการยังทำงานด้านนี้อยู่นะฮะ
แล้วทำไมต้องตัดสินแล้วทำไมแม่ถึงตัดสินใจยกร้านทองให้อะ

คือเรียกว่าเป็นผู้ช่วยดีกว่าคนดูแลหลักก็เป็นน้องไง
แม่ยังไม่กล้ายกให้หรอกนะคะ

ถ้ายังเป็นไปได้น้องถ้าเป็นไปได้น้องถนัดก็ให้น้องดู
เราหมดงานแสดงค่อยกลับไปช่วยน้อง

ไม่ใช่แม่กดดันยกกิจการเพื่อให้เรามีครอบครัวนะ

แล้วตอนนี้ไงละครรับลวงใจไงเขาเป็นบอสเลย

ส่วนเรื่องกิจการก็ยังไม่ได้เคยคุยว่าจะยก

ให้น้องดูแลไปดีที่สุดนะคะ

เมื่อไหร่จะเอาไมเคิลมาเล่นน่ะไมเคิลหล่อ หล่อ ไมเคิลไม่หล่อไม่หล่อแล้ว
อืมลูกหล่อ มาก คราวนี้ พักจริงพักสักครู่ พักสักครู่
ช่วงหน้าบอยปกรณ์โดนเข้าใจผิดว่ามีชิปปี้เป็นเมีย

หน้าคนละทรง เอ้ยแจกฉันต้องตามไม่ได้ข่าวนี้

มีคนส่งไลน์มาถามบอกว่าลำยองคือใคร
ถามกันใหญ่เลย ถามมันเยอะแยะเลยนะฮะ เออ บอกไม่ได้ ดูซิเรามีไหม
เพราะเราไม่รู้ บอกไม่ได้เก็บไว้เป็นความลับ
แต่เราไม่รู้ เราไม่รู้

ไปถึงข่าวคุณบอยปกรณ์นะครับ

น้องวันใหม่เนี่ยเป็นลูกนะฮะ ยูทูบเบอร์เกา
ธรรมดาชาวเน็ตนั้นถึงกับหัวเราะท้องแข็ง

ยูทูบเบอร์ชื่อดังจากเกาหลีนะฮะ
เข้าไปส่องอินสตาแกรมของพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์

ไลฟ์สไตล์ของเจ้าตัวจากภาพที่เห็น

พระเอกหนุ่มของเรามีลูกและภรรยาแล้ว

ซึ่งล่าสุดครับบรรดาสื่อได้มีโอกาสเจอกับบอยนะครับ

กับการรีวิวของยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีคนนี้
ก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองซีเรียสอะไรหรือวิตกกังวลอะไรนะครับ
เพราะว่าถึงอย่างไรนั้นแฟนชาวไทยก็ทราบดีอยู่แล้วว่า

โดนยูทูบเบอร์เกาหลีเข้าใจผิดบอกว่ามีลูกมีเมียแล้ว

เขาบอกว่าก็เหมือนยูทูบเบอร์ชาวเกาหลีใช่ไหมครับ

แต่ว่าตอนที่ผม เอามา ลงนั้นใช่เขาพูดเยอะ
เป็นตอนที่เขาเปิดดูอินสตาแกรมของนักแสดงในประเทศไทย

แต่ช่วงของผมเนี่ยรู้สึกว่าเป็นช่วงที่มันตลกดี
คือมีคนเขาแคปแล้วก็มาทวิตนะฮะ

ก็เลยมีคนส่งมาให้ดูครับเราก็เลยได้เห็น
เนี่ยนะก็ถามว่าความรู้สึกครั้งแรกที่เห็นรู้สึกเป็นยังไงบ้าง

อย่างแรกเลยคือบอกว่าเรามีลูกคือวันใหม่
สองคือเรามีลูกสาวอีกคนก็คือวันใหม่เหมือนกัน

ก็กลายเป็นว่าเขาเนี่ยเหมือนกับมีลูก

แค่รูปที่คู่กันในรถแค่นี้เลย

ดูการโพสต์เนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่า
จะไม่ทำหน้าแรกอย่างนี้หรอก
ผัวเมียกันก็ทำหน้าไม่สนิทกันขนาดนี้ ก็จะ

ครูรักเนี่ยก็อย่างที่เราเสนอข่าวไป

ก็แยกกันไปอยู่คนละบ้านไปเลย
แล้วหลังแล้วระหว่างนี้เราก็ไม่ค่อยมีใครทราบว่าคุณรักมีแฟนใหม่อีกคนหนึ่งนะฮะ
กฏว่าก็คือชื่อ น้อง น้องน้อง ไม่ใช่น้องใบเตย คือกว่าจะรู้เนี่ยว่าคุณรักมีแฟน ใหม่หลังจากเลิกกับภรรยาเก่าเนี่ยคือเลิกแล้วน้องใบเตย
เลิกกับใบเตยซะแล้ว ใช่นี่ก็ขอเสนอข่าวหน่อยนะคะน้องรัก เลิกแล้ว
น้องรักนี่เป็นน้องรักจริงเพราะว่าเขาชื่อรักแล้วเขาเป็นน้องเรานะคะ
สร้างความฮือหาไม่น้อยเพราะว่าครูรักก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่
ตอนนี้ก็มีผลงานหลายเรื่องอยู่เนี่ยนะก็บอกว่าเปิดตัวคบกับน้องใบตองไม่เท่าไหร่เลยอะสามเดือน
ก็ออกมาโพสต์ล่าสุดนี้ก็บอกว่าวันนี้นักข่าวสัมภาษณ์ในวันแถลงข่าวละครเวทีสูตรเสน่หาเป็นละคร musical ของเขาเนี่ยนะฮะ
คำถามเป็นเรื่องส่วนตัวของผมเกี่ยวกับเรื่องความรักก็เลยเป็นข่าวไปอีกแล้วไปกระทบกระเทือนกับใบตอง
ซึ่งเขาไม่มีโอกาสจะพูดชี้แจงอะไรก็เลยขอเล่าต่อประเด็นว่าเราเลิกกัน
โดยที่ตองเป็นฝ่ายไป แน่นอนเป็นความผิดของผมเองที่ไม่รักษาความรักและความปรารถนาดีต่างๆ ที่ใบตองมอบให้ได้นะคะ
แล้วก็ทุ่มเทตอบแทนให้เขาอย่างที่เขาทุ่มเทให้ผม
วันนี้ตอบคำถามไปแล้วทีนี้พอมีข่าวลงทำให้ใบตองไม่สบายใจก็ต้องขอโทษตองและครอบครัวด้วย
ทุกวันนี้เรายังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ไม่มีส่วนไหนพาดพิงหรือตำหนิใคร
แต่สรุปว่าผมโสดตอนนี้ลูกผมยังเล็กควรจะโฟกัสที่จิตใจเขามากกว่า
ยังไม่ควรมีใครไปดึงเข้ามาร่วมในภาวะนี้หลักๆก็คือแค่นี้จริงๆนะคะ
หลังจากเปิดใจเรื่องนี้แล้วก็ทำให้มีคนสนิทเนี่ยเข้าไปทั้งคู่เลย เข้าไปทั้ง Facebook ของใบตองแล้วก็ครูรัก

แองจี้มาถึงสาเหตุที่เลิกใช่ไหมก็ยังไม่เปิดเผยก็คิดว่าคุณรักคงไม่พูดหรอก

คุณมดดำก็คนแสดงความเสียใจคุณมดดำมาเยอะ
ก็ขอบคุณนะขอบคุณแทนไปก่อน